ดอม ตอนเป็นนักเรียนนักเรียนน้อยๆเคยโดนไถตังค์ป่ะ แบบ เดินไปห้างหรือว่าเดินไป กับเพื่อนครับ อ่าไถ ตัง เออมัธยมปะอ่าอ่า เออ

พี่เคยโดนเออพี่เคยโดนนั่งเรียนเราอะบางทีมีก็มีพี่นักเรียนขายาวเขาเขามา

มาถ่ายพี่ดิโอ้โหพี่หน้าละอ่อนใส่ขาสั้น
ตอนนั้นยังไม่แบบโวยวาย ไม่ไม่ไม่
ได้แต่ว่าข่าวนี้เนี่ยไม่ใช่พี่นักเรียนขายาวเป็นชายเล่ร่อน อันนี้คือตัวอย่างไม่ดีนะ ค่ะอ่า

เฮ้ยน้องขอตังค์หน่อยดิ

เฮ้ยมึงยึกไม่ให้เหรอ ไม่ให้ไม่ให้ต่อย อืม

มานะ
พลเมืองดีก่อน พลเมืองดีเอาตัวเข้าเสี่ยงเอาตัวเข้าแลก
นี่แหละครับเพราะว่าไอ้นักเรียนโดนไปแล้ว

นั่นแหละคือนักเรียนพลเมืองดีครับเข้าไปจับชายเล่ร่อนคุณผู้ชมฮะ
เสื้อสีน้ำเงินกางเกงยีนรูปร่างผอมผมเผ่าลุงรัง
ก่อเหตุทำร้ายร่างกายนักเรียนมัธยมคนหนึ่งนะครับ
พลเมืองดีเข้าไปขวางช่วยเด็กเอาไว้เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ากันยายนที่ผ่านมาฮะเก้ากันยายนที่ผ่านมา
ขณะที่เมื่อวานนี้กล้องวงจรปิดจับภาพชายเล่ร่อนคนเดิม
คนเดิมครับคราวนี้ไล่ต่อยเด็กสวมชุดพละฮะโรงเรียนเดียวกับเหตุการณ์แรก

จังหวัดขอนแก่น ล่าสุดทีมข่าวไปเจอผู้เสียหายของเหตุการณ์แรกนะ
เป็นนักเรียนมปลายอายุสิบเจ็ดปีไหนเล่าดิน้องโดนอะไร
บอกโอ้พี่ผมกำลังเดินไปโรงเรียนพี่ผมเดินไปโรงเรียน
แล้วผมมาเจอผู้ก่อเหตุเนี่ยมันยืนอยู่หน้าเซเว่นเนี่ย
หน้าร้านสะดวกซื้อเนี่ยโหพี่ผมเนี่ยนะ เห็นแล้วถือกาว
ถือกาวดมเข้ามาถือกาวดมเข้ามามาหาผมมาจะเอาตังค์พี่
ผมเห็นท่าไม่ดีผมก็รีบเดินจะเข้าโรงเรียน
แต่มันเดินตามเดินตามแล้วก็ต่อยผมต่อยผม
เนี่ยจะเอาเงินในกระเป๋าผมดีนะพี่คนนั้นมาช่วยผมไว้ได้อะ
พูดว่ายังไงบ้างครับตอนที่เขาเดิน เขาบอกแค่ว่าเอาเงินมาครับ
แล้วเขาก็ ทำร้ายเราเลยแต่ในมือเขาตอนที่ทำร้ายเรา
มืออีกข้างนึงเขากำถุงกาวไว้แล้วอีกข้างหนึ่งก็ทำร้ายเรา
ใช่ครับกลัวเหตุการณ์มันจะรุนแรงขึ้น
กลัวถึงขั้นเสียชีวิตเลยกลัวถึงขั้นนั้นค่ะ
เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นสถานหน้าสถานศึกษาด้วย
เป็นคนวิกลจริตครับก็ไม่สามารถจะดำเนินคดีได้
จับได้แล้วจับได้แล้ว

ดอมอ่านข่าวมาดอมไม่เข้าใจเหรอก็ดำเนินคดีไม่ได้

อ๋อเหรอเออเดินเลี่ยงเอา สพอะไรวะเนี่ย
สพเมืองป่ะ สพเมืองขอนแก่นป่ะเนี่ยนะครับ
ตำรวจประสานไปยังโรงเรียนบอกเดี๋ยวจะจัดเจ้าหน้าที่มาคอยเฝ้าระวัง
ในช่วงเด็กนะครับมาตอนเช้าหรือตอนกลับบ้าน
แล้วก็ให้พมมาช่วยด้วยนะครับก็จะเอาตัวผู้ชายคนนั้น
คือคุณผู้ชมก็ต้องเข้าใจตำรวจนะ
ไอ้ที่เขาที่เขาทำแบบนี้เขาถูกครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งคือวิกลจริตปั๊บเนี่ยมันควบคุมตัวไม่ได้
แต่ถ้าจะเอาตัวไปบำบัดรักษามันต้องเข้ากระบวนการพมนะ
นี่แหละครับยังไงก็ดูแลหน่อยนะครับ
เทียวเทียวมาดูหน่อยก็ได้นะฮะ ค่ะ